หนึ่งน่าสนใจมากก็คือเรื่องราวของการดูพระ
ปกติเราจะเห็นเซียนพระที่อายุมากนะแต่เซียนพระคนนี้อายุแค่สี่ขวบเท่านั้นเอง
สามารถแยกแยะพระเครื่องรูปแบบต่างและจำได้ทุกองค์เลยค่ะ
นี่เซียนพระรุ่นจิ๋วคนนี้เป็นไง
ก้มหน้าก้มตาส่องพระอย่างตั้งอกตั้งใจค่ะ
น้องหนูคนนี้คือเด็กชายจีรวัตรต่อแต้ม
หรือน้องอุ้มค่ะน้องอุ้มอายุสี่ปีเท่านั้น
เรียนอยู่ชั้นอนุบาลสองนะคะ
ได้รับฉายาว่าเซียนพระรุ่นจิ๋วค่ะ
น้องสองนี่รู้เลยนะ นี่โอ้โหพระผงเนื้อดี ใช่
คนในวงการนี่ตามหากันให้ฟัง
ปีพศอะไร อะไร พศ ปีปีอะไร

ชาวบ้านก็มาชุมนุม โอ้ยจะไปกันใหญ่แล้วฟังน้องเขาดีกว่า มาประชุมที่บ้านผู้ใหญ่ลี

เพราะว่าหลายคนสนอกสนใจ
ไม่ใช่สนใจพระอย่างเดียวสนใจน้องด้วยนี่แหละ
น้องเนี่ยนะคะตอบด้วยท่าทางกระฉับกระ

หยิบพระหยิบกล้องขึ้นมาส่องดูนะ
แล้วยังสามารถแยกแยะพระได้อีก
ว่าแต่ละชนิดเนี่ยทำมาจากอะไรปีไหนยังไง
โอ้โหนี่คงจะเป็นตลาดพระเครื่องที่ใหญ่เลยนะเนี่ย
ถูกต้องอยู่ที่ตลาดแผงพระเทศบาลกบินบุรี
จังหวัดปราจีนบุรีค่ะคุณชนะคุณใบตอง

นอกจากไปที่แผงพระแล้วยังตามไปที่บ้านพักของน้องอุ้มด้วย
ไปถึงบ้านไปพูดคุยกับคุณพ่อของน้องอุ้มค่ะ
คุณพัทยาต่อแต้มอายุสามสิบสามปี
เนี่ยคุณพ่อบอกสนับสนุนให้น้องได้ดูแบบนี้
ตามที่น้องชอบเลยนะคะแล้วก็เล่าที่มาให้ฟัง
บอกว่าน้องอุ้มเนี่ยชอบตามไปส่องพระกับพ่ออยู่บ่อย
ในช่วงวันหยุดพ่อเองก็ไม่ห้ามนะคะ

ลูกก็จะได้ซึมซับความรู้แบบนี้ไปด้วย
แล้วถามว่าน้องอุ้มเนี่ยสนใจส่องพระมาตั้งแต่เมื่อไหร่ค่ะ

สองปีมาแล้วอะนะวันไหนที่ไม่ได้ออกไปส่องพระกับพ่อเนี่ย
ลูกก็จะนำพระที่พ่อสะสมเอาไว้มาส่องดูอยู่ที่บ้าน
ทำแบบนี้เป็นประจำทุกวันค่ะ
หลังเลิกเรียนมาทำการบ้านเสร็จกลับถึงบ้านลูกชายก็จะ ขอพระเนี่ยออกมาส่อง ดูเล่นผมชอบส่องพระ มานานยังครับ
แล้วก็สอบถามชื่อพระด้วยความสนอกสนใจค่ะ
แล้วยังจำได้ด้วยนะไม่ใช่ส่องแล้วลืมแล้วเล่นไปนะ
ยังจำได้ด้วย จนตอนนี้น้องอุ้มเนี่ยกลายเป็นขวัญใจสนามพระไปแล้วค่ะ
วันไหนนะคะที่คุณพ่อของน้องอุ้มไปที่แผงแล้วน้องไม่ได้ตามไปก็จะมีแต่คนถามหา
น้องอุ้มเซียนพระตัวน้อยไม่มาด้วยเหรอ
แบบนั้นนะคะดังนั้นนะต้องบอกเลยว่าเป็นบุคคลที่หาตัวจับยากอีกคนนึง
สี่ขวบเป็นเซียนพระได้ขนาดนี้อนาคต น่าจะเป็นคนใหญ่คนโตคนที่เชี่ยวชาญในวงการพระเครื่องแน่นอน
สนับสนุนกันต่อไปอันนี้ชื่นชมด้วยนะ
ถ้าชอบตรงไหนก็สนับสนุนให้ถูกทาง ใช่ค่ะ

กระเป๋า ท่าอะไรนะอันนี้คือท่าอะไร
มันไม่ใช่ดีดลูกแก้วแล้วอันนี้
ก็น่ารักดีสนับสนุนเนาะสำหรับเด็กเก่งแบบนี้นะคะ